การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวจัดงานว่าวนานาชาติประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมที่โรงเรียนนายสิบทหารบกหัวหินนะครับติดกับอุทยานราชภัฏภายใต้แนวคิด Hero in the Air กองทัพแห่งความสุขสนุกยกครอบครัวมีว่าวจากกว่า สิบ ประเทศเข้าร่วมนะครับทั้งจากอิตาลีเยอรมนีฝรั่งเศสรวมทั้งญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมากมายนะครับกับว่าวซูเปอร์ฮีโร่ว่าว character ในหนัง
ตูนชมว่าวการ ชมการต่อสู้ว่าวจุฬากับว่าวปักเป้านะครับ
ประกอบวงดนตรีปีภาษนิทัศกาลว่าวไทย

ว่าจะมีนักท่องเที่ยวกว่า สามหมื่น คน
และเม็ดเงินเข้าประเทศกว่า สี่สิบ ล้านบาทครับ